ตอนนี้ไทยเราได้วัคซีนโควิดสิบเก้าล็อตแรกมาแล้วนะฮะ
รัฐมนตรีวัฒนธรรมวันนี้บอกว่าเดี๋ยวสงครานนี้น่าจะจัดกันได้แล้วล่ะ
นะถ้าสถานการณ์ไม่มีอะไรที่มันรุนแรงมากไปกว่านี้นะครับ
ในส่วนสมุทรสาครเนี่ยเราตามอาการอยู่สามท่านนะฮะว่าแต่ละวันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นายอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะ นายนภัสเอ็มอ่อนนะครับ
บอกว่าวันนี้วันที่สี่แล้วหลังฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไม่พบอาการข้างเคียงทำงานได้ปกตินะฮะ
พักไปครู่นึงต่ออีกสิบนาทีรวมแล้วชั่วโมงหนึ่งได้ก็ปกติดีนะครับ
ถือว่าโควิดสิบเก้า ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดสุขภาพยังแข็งแรงครับ
ในฐานะที่เป็นทั้ง โรคความดันโลหิตสูงก็ไม่มีอันตรายใดๆ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีไข้ไม่มีอ่อนเพลียใดทั้งสิ้นครับ
ครับคลิปต่อเนื่องนะครับจาก สิบหก สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สอง มีนาคม
ช่วงนี้ก็เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีใช้เวลาเล่นฟุตซอลต่อเนื่อง
เมื่อมีพักใช้เวลาถึงสี่สิบนาทีร่างกายก็ยังแข็งแรง
แล้วก็วิ่งได้อย่างต่อเนื่องกับฟุตซอลกีฬา
ประเภทกีฬาในร่มของที่นี่นะครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนครับ

ก็ไม่ส่งเสริมความเสียหายต่อร่างกาย

เกิดอาการแต่อย่างใดสามารถทานรับ

แล้วก็นอนหลับพักผ่อนแล้วก็วันนี้ก็มาทำงาน
ในวันพุธที่สามมีนาเป็นวงรอบในการทำงานปกติครับ
อีกสองท่านที่ไทยรัฐทีวีเราตามอาการให้อยู่นะ

นางสาวปรานีนิดนะครับอสมตำบลนาดี
วันนี้วันที่สี่อาการปกติเหมือนกันนี่นะฮะ
แล้วก็นางสาวประกัญญานะครับซึ่งบอกว่าวันนี้
อาการก็ปกติสบายดีไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะ แต่ว่ามีการแถลงจากทางสบคค่ะ ประวัติ
ว่ามีบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งรายแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคบอกว่า
เป็นแพทย์หญิงนะคะแพทย์หญิงใช้ทุนปี
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครอายุยี่สิบแปดปี
มีประวัติเคยแพ้ยาเพนิซิลินมีอาการตัวบวมหลังจากได้รับยาตอนเด็กๆอะค่ะ
มีนาคมฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมง
แล้วก็มีอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะคล้ายจะอาเจียน
หลังจากนั้นก็เลยไปนอนพักในห้องฉุกเฉินรับยาแก้แพ้อาการก็ดีขึ้น
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
มีผู้ฉีดวัคซีนไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง ราย

มีผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ ยี่สิบ ราย
รายไม่รุนแรงเหมือนกับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
แต่หนึ่งรายมีอาการรุนแรงก็คือแพทย์หญิงรายนี้ล่ะค่ะ

เขามีประวัติว่าเคยแพ้เพนิซิลลินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
หลังจากที่ให้การรักษามีการฉีดยาที่เรียกว่าอะดรีนาลีนแล้ว
อาการก็ดีขึ้นขณะนี้อาการปลอดภัย
รายนี้ถือว่ามีอาการไม่พึงประสงค์อย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นตามระบบของเราถ้าเราพบผู้ป่วย
หรือผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วมีอาการรุนแรง
จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลประวัติ แล้วก็การตรวจต่างๆ
มาให้คณะกรรมการได้พิจารณา สำหรับสถานพยาบาลต่างๆระบบที่เราวางเอาไว้ในแปดขั้นตอนของการรับบริการวัคซีนก็ขอให้ทำอย่างเข้มงวด
ไป โดยเฉพาะ การเฝ้าระวังอาการหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว สามสิบ นาที เพราะว่าถ้าเกิดมีอาการแพ้วัคซีนอย่างรุนแรงเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเกิดอาการภายใน สิบห้า นาที นี่นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มีการสรุปประเมินผลแล้วก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีเกี่ยวกับเรื่องของ